คุณแม่ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยคนเขาก็เลยแหมผมขออนุญาตถามจริงนะ
คนเขาก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะ คุณแม่เห็นเขาให้แบบนั้น
ให้แบบนี้ดูแลแบบนั้นดูแลแบบนี้ใช่คุณแม่ก็คิด
เลยลืมคดีลูกสาวเลยหรือเปล่าที่จะหาความจริง
หาความเป็นธรรมให้คดีมันสุดท้ายปลายทาง ไปจนสุดๆก่อนว่าศาลท่านจะตัดสินว่ายังไง
ผิดหรือไม่ผิดใครทำอะไรให้แตงโมเสียชีวิตเนี่ย
คุณแม่ลืมไปแล้วหรือเปล่า ไม่ลืมไม่เคยลืม แต่ แต่
เรามีคนทำให้แล้ว ตำรวจ อัยการศาล ทนาย อืม อืม
เขาทำให้เรา ถ้าคุณแม่ไปทำให้คุณแม่ไปทำอะไร
กระโดดน้ำไปหาลูกเหรอหรือไปยุ่งวุ่นวายกับ คณะ
พวกนี้ที่คุณแม่พูดเหรอคะคุณแม่ก็ทำไม่ได้ไม่
คุณแม่ไม่ยุ่งกับค่าราชการที่เขาทำงานอยู่
แม่บอกจะให้แม่ไปกระโดดน้ำหาลูกหรือยังไง
คุณแม่ก็เคยคิดนะว่าที่พูดพูดว่าเราเนี่ย
จะให้คุณแม่ไปกระโดดน้ำหาลูกหรือยังไง ถึงที่มาว่าเราอะเออ
จริงแล้วก็คุณแม่ก็มานั่งคิดว่า ในเมื่อก็มีตำรวจ
ตำรวจก็โดนว่าอยู่แล้วนะคะตำรวจโดนว่าเนอะ
เป็นชุด ท่านอายการ ทนายก็โดนหลายหลายคน
ที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยหลายคนค่ะก็ก็โดนกันไปเป็นแถวอืม
นะฮะแล้วก็เอ่อ ก็มาสารแล้วก็มา เนี่ยท่านชัยวัฒน์เนี่ยค่ะ
ก็โดนเหมือนกันหางเลข อ่า แล้วจะให้คุณแม่เข้าไปช่วงไหนจุดไหน อืม
คือคุณแม่บอกว่าทางคดีหลักทางคดีหลักของ คนทำอยู่แล้ว
ลูกสาวเนี่ยมีคนทำอยู่แล้วใช่ใช่
ในส่วนของแม่คือ ผู้เสียหาย ก็ต้องคุยกับเขาไปว่าเขาจะชดใช้เยียวยายังไง
ใช่ เป็นสิทธิของคุณแม่ เป็นสิทธิ์ครับเป็นสิทธิ
บางคนบอกเอาแล้วลูกสาวแม่คุณแตงโมเนี่ย อันนี้ผมผมขออนุญาตนะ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
ค่าตัวคุณเท่าไหร่ตอบมาเดี๋ยวนี้
ค่าตัว คุณก็ตอบไม่ได้ค่าชีวิตค่าชีวิต
มันตอบมันประเมินไม่ได้หรอก ประเมินไม่ได้ นั่นแหละลูกคุณแม่ก็ประเมินไม่ได้ เหมือนกัน

เขาคือในวันนั้น ในขณะนั้นหมายถึงใครฮะหมายถึงเอ่อคุณปอกับคุณเบิร์ตไงคะ
แล้วจะให้คุณแม่ไปบี้มาไปหามายี่สิบล้านเดี๋ยวนี้
สามสิบล้านเดี๋ยวนี้มันทำไม่ได้ เราเป็นผู้ใหญ่แล้วฮะ
แล้วเขาก็มีกำลังเท่านั้นแล้วก็เราก็จ่ายเงินกันต่อหน้าศาลเลยนะคะ
อืมค่ะเซ็นเอกสารรับ เรียบร้อยต่อหน้าศาลค่ะ
เขาเขาบอกแม่หรือว่าแม่ประเมินเองว่าเขามีกำลังเท่านั้นที่จะชดใช้เยียวยาได้เท่านี้
อืมคุณชัยวัฒน์ค่ะเราเราคุยกันนานคุยกันคุยกันเยอะ
ก็ทางทางด้านทางด้าน รายละเอียดที่มีการเจรจาเรื่อยๆฮะ
จนจนมาตกผลึกในเรื่องยอดนี้นะเพราะว่าจริงเนี่ยคุณแม่ก็
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่จะทิ้งในการตามหาความยุติธรรมนะครับ
คุณแม่ก็ยังยังต้องดำเนินขบวนต่อเพราะว่าตราบใดคดียังไม่ถึงที่สุดเนี่ยนะครับ
สารก็ยังท่านก็ยังไม่ได้พิพากษาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ขบวนการสืบพยานหรือหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมหาก มีพลเมืองดี
หรือมีข้อมูลใหม่ใหม่ที่พบว่าน้องแตงโมเนี่ย
ถูก กระทำการโดยเจตนาหรือการกระทำโดยฆาตกรรม ครับ
คุณแม่ก็มีสิทธิ์ที่จะหยิบยกประเด็นใน
ขึ้นสู่ฟ้องสู่ขบวนการทางศาลได้
หมายความว่าตรงนี้มันต้องมันยังไม่ได้จบแค่ตรงนี้

ผลทางอาญาสุดท้ายปลายทางออกมายังไงเนี่ย

หรือว่ามันมีอะไรที่มันข้อหามันหนักอะไรกว่านี้เนี่ย
ในส่วนของแพ่งก็ตอนนี้ศาลท่านก็ขออนุญาตครับ

ตอนนี้ศาลยังไม่ได้พิพากษาตามยอมที่เรามีการทำสัญญาประนอมกันนะครับ

ชดใช้ไปก่อนเอาไปเป็นแบบว่าเหมือนกับว่าเอ่อไป
ไปเป็นก้อนแรกก่อนนะฮะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคน
เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป